ยินดีกับคุณพ่อปูอนุวัฒน์และคุณแม่ขวัญขวัญฤดีค่ะ
ความสำเร็จของลูกสาวคนสวยน้องหยดน้ำนัดดาพร
ที่สามารถคว้าใบปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยมาครองได้สำเร็จค่ะ
ซึ่งจากการส่องเฟรมภาพแห่งความภาคภูมิใจ
ส่องยังไงยังไงซูมแล้วซูมอีกค่ะ
ก็ยังไม่เห็นภาพของนักแสดงหนุ่มท็อปจรน เออ อืม
ไม่เห็นท็อปจรนเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีสักภาพเลย
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะที่จบจากรั้วจามจุรีเช่นกัน
สำหรับดีเจนักแสดงสาววิกน้อยศรีค่ะ
คณะศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตมาครองได้สำเร็จนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจ
ที่สามารถทำความฝันของตัวเองและครอบครัวได้สำเร็จค่ะ
พร้อมกับบอกว่าจะเอาความรู้สึกที่มีไปปรับใช้นะคะ
เอาความรู้ที่มีค่ะไปปรับใช้กับงานแสดงลิเก
คณะพงศักดิ์สวนศรีของครอบครัวค่ะ
ดีมากเลยนะเรียนจบมาแล้วก็จะนำมาพัฒนาธุรกิจที่บ้านด้วย
ใช่ค่ะยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ